มาดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
เป็นเหตุอุกอาจที่คนร้ายขับรถตามประกบรถฟอร์จูเนอร์
ของสามีภรรยาแล้วก็ลูกชายนะฮะ
ที่ขับมาจากการไปรับซื้อยางพารา
เหตุการณ์นี้ทำให้ตัวสามีซึ่งเป็นคนขับ
แล้วก็ภรรยาซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังกับลูกชาย
ภรรยาก็เสียชีวิตสามีก็เสียชีวิตถูกยิงนะฮะ
แล้วก็ลูกชายก็ถูกยิงเหมือนกัน
แต่รอดชีวิตกระสุนเจาะร่างอาการสาหัส
และนี่ฮะหลังจากที่ถูกยิงแล้วทำให้รถเสียหลัก

ใช่นี่คือเห็นภาพตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รู้เรื่องตอนแรก
ยังคิดว่าเป็นอุบัติเหตุเฉยเลยนะคะ
แต่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วฮะมันคือเหตุอุกอาจนะครับ
ก็ตกข้างทางพุ่งชนอัดกับต้นไม้
ริมถนนสายตรังทุ่งสงศ์ที่ตำบลควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะฮะ
ในรถก็พบศพของนางสาววราพรเพียรดีอายุสามสิบเก้าปี
สภาพก็นอนซุกอยู่ระหว่างเบาะหน้า
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามกระสุนเข้าที่หลังสองรูหน้าผากหนึ่งรู
อกจากนี้ภายในรถยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรัศดานะครับ
ก่อนที่นายวีรยุทธ์หรือว่านายสุกิตขุนอินอายุ สามสิบเก้า ปี
สามีของนางสาววราพรซึ่งเป็นคนขับรถ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคมกระสุนซึ่งเป็นกระสุนจากอาวุธสงครามด้วยนะ
เข้าที่แผ่นหลังหลายรูหลายนัดนะครับแล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนคนที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์นี้ก็คือเด็กชายวสิทธพลขุนอินอายุ สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นลูกชายของครอบครัวนี้นะครับเป็นลูกชายของนางสาววราพร
แล้วก็เป็นลูกชายของนายวีรยุทธ์ถูกยิงเหมือนกันคุณ
กระสุน เข้าที่ขาขวานะครับขาขวาหักนะฮะแล้วก็ข้อมือขวาก็หัก
อาการสาหัสเนื่องจากรถเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วไปอัดกับต้นไม้ขนาดใหญ่
ทำให้ตัวลูกชายได้รับบาดเจ็บนะครับหมอรีบนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลทุ่งสงครับ
จากการสอบสวนคดีใหญ่คดีนี้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
นายวีรยุทธ์ขับรถยนต์พาภรรยาและลูกชายไปทำธุระที่อำเภอทุ่งสงศ
จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากเสร็จจากธุระ
ก็ขับรถกำลังกลับบ้านกันนะครับขณะที่ขับรถใกล้จะถึงบ้าน
อีกไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองเมื่อมาถึงทางเลี้ยวกลับรถ
ปรากฏว่ามีรถคนร้ายขับมาประกบไล่ตาม
แล้วก็คนร้ายสบโอกาสใช้อาวุธปืนสงคราม
ไล่ยิงถล่มรถคันนี้จากด้านหลังนะคุณนะ
ยิงใส่รถของนายวีรยุทธ์ถึงสองจุด
โดยจุดแรกที่ยิงถล่ม ก็คือบริเวณที่เป็นจุดกลับรถนี่แหละฮะ
และทีนี้คาดว่านายวีรยุทธ์ ยังมีชีวิตยังมีสติอยู่ไงคุณ
ก็พยายามขับรถหลบหนีหลบหนีไปตามทาง
ก็ถูกไล่ยิงอีกนะครับโดยจุดถูกไล่ยิงจุดที่๒
ก็คือบริเวณทางตรงใกล้กับบ้านไม่ถึงสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะ
ส่วนปมเหตุในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตั้งไว้กว้างสามเรื่อง
คือโกรธแค้นส่วนตัว
ขัดผลประโยชน์ในธุรกิจรับซื้อน้ำยางสด
ที่ครอบครัวของผู้ตายทำอยู่
อาจจะมีการตัดราคาแย่งลูกค้าในพื้นที่
และประเด็นที่สามนะครับก็คือเรื่องธุรกิจลับบางอย่างด้วย
ขณะนี้ตำรวจพอทราบข้อมูลรถของคนร้ายที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะฮะ
แล้วก็ตำรวจกำลังเร่งไล่เช็คกล้องวงจรปิด
คาดว่าน่าจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุและออกหมายจับ
นำตัวมาลงโทษตามกฎหมายได้ในเร็วนี้นะครับ
สำหรับผู้ตายนะฮะมีโรงรมยางฐานะทางบ้านดี

คือตัวนายวิรยุทธ์กับนางสาววราพรขยันทำมาหากิน
นายวิรยุทธ์ผู้เป็นสามี เคย ถูกคดีนะ
คดีเรื่องของอาวุธสงครามมาก่อนแต่ก็เพิ่งจะพ้นโทษมา
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยแยกทางกับนางสาววราพร
ก่อนจะกลับมาคบหากันใหม่
แล้วก็ประกอบอาชีพด้วยความขยันขันแข็งนะครับ
ก่อนหน้านี้สองสามีภรรยาเคยพูดกับญาติ
เคยเปิดปากไว้กับญาตินะคุณนะ

ดังนั้นทำให้เขาต้องพกอาวุธปืนติดตัวด้วย
กระทั่งมาถูกยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ส่วนลูกชายตอนนี้ยังรับการรักษาจากอาการที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ

ทีมข่าวได้ภาพเหตุการณ์ไล่ยิงจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคุณนะ

รถกระบะยกสูงสีดำที่ไล่ยิงรถฟอร์จูเนอร์ของผู้ตายเนี่ย
ไล่ยิงตลอดทางนะครับ
จนกระทั่งกลุ่มผู้ตายจนมุมฮะ
และเป็นการไล่ยิงถึงสี่ครั้งคุณ
ไม่ใช่สองครั้งจากข้อมูลที่ตำรวจได้รับเบื้องต้นนะ
ตอนแรกตำรวจได้รับเบื้องต้นคือสองครั้ง
ตอนที่จุดกลับรถกับจุดใกล้จะถึงบ้านอีกสองร้อยเมตร
แต่ทีนี้พอดูจากกล้องวงจรปิดนะคุณ
ถูกไล่ล่าไล่สังหารสี่ครั้งนะครับ
ส่วนสาเหตุการไล่สังหารเนี่ยนะฮะ

บอกว่าจากหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตรวจพบ
ตำรวจได้ตั้งปมสังหารใหม่คือ
เป็นการฆ่าล้างแค้นนายวีรยุทธ์

พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ฉายาเบสทุ่งสงศ์

สทุ่งสงศ์ถูกยิงเสียชีวิต
และตำรวจสันนิษฐานว่านายวีรยุทธ์เนี่ย

พอเป็นเหตุการณ์ที่เบสทุ่งสงศ์ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็สันนิษฐานว่านายวีรยุทธ์มีส่วนเกี่ยวข้อง

กลุ่มของผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย
ก็เลยส่งชุดสืบ
คอยประกบตัวนายวิรยุทธ์
แต่นายวิรยุทธ์ก็มาถูกยิงเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
หรือประเด็นที่สองที่ตำรวจเนี่ย
คาดไว้ก็คืออาจจะเกิดการฆ่าตัดตอน ค่ะ

เป็นคนบงการฆ่าเบสทุ่งสงศ์

ก็อาจจะมีการซัดทอดถึงผู้บงการฆ่าเบสทุ่งส่งด้วยนะฮะ

เออโดยคนก่อเหตุเป็นมือปืนและเป็นมืออาชีพครับ
มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธสงคราม
เพราะมีการยิงในลักษณะใช้ถุงคลุมปืนนะฮะ
จึงไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เพราะปลอกกระสุนถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก

ตอนนี้ส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
แล้วก็อาการของลูกชายวัยสิบสี่ปีครอบครัวนี้นะฮะ

พบชิ้นส่วนหัวกระสุนปืน

แล้วก็ได้สอบปากคำพยานสามปาก
ทีนี้ก็อยู่ที่การหาสาเหตุของการถูกยิง
แล้วก็คลี่คลายคดีอุกอาจนี้ต่อไปนะครับ
เป็นคดีใหญ่ในพื้นที่ตรัง
ถ้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่

หรือว่าขบวนการฆ่าปิดปากอะไรเนี่ย
ก็จะสาวไปถึงขบวนการยาเสพติดรายใหญ่นะ